คุณสมรัก คุณสมรักคำสิงโดนอะไรรู้ไหมคุณ
คือมีคนมาเสนอว่ามีโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลให้

คุณสมรักก็เลยไปรวบรวมเงินมาเลยนะ

เป็นล้านอะ หลายสิบล้าน
ไปรวบรวมมาเพื่อจะเอามาซื้อ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปขายต่อ
เพราะเชื่อใจว่าไอ้คนนี้มีโคต้ามาแบ่งให้

คือสมัครพักพวกทั้งหลายแหล่ของคุณสมรักนะ

เสียเงินเสียทองไปหลายสิบล้านบาท
ก็เลยต้องวิ่งโร่เข้ามาหาใครรู้ไหมคุณ
หาทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
โดยคุณสมลักษณ์บอกว่าไปเจอไปเจอคนคนหนึ่ง
คนนั้นอ้างว่ามีโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
สามารถที่จะจัดหาสลากมาให้พวกเราเนี่ย
เอาไปขายทำกำไรได้คุณสมลักษณ์แล้วก็เพื่อนเนี่ย
ก็เลยเชื่อไปเชื้อเชิญสมัครพักพวกคนรู้จัก
มาลงทุนในสลากกินแบ่งรัฐบาลจากผู้ชายคนนี้
ขออภัยผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อนางปารมี

โดยงวดแรกที่โอนเงินไปให้นะคุณ
ก็ได้สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบครบแหละ
ทีนี้ก็เลยเชื่อใจมีการโอนเงินไปให้ในงวดที่
สองโอนไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาท
แต่ทีนี้ได้สลากินแบ่งมาประมาณสี่สิบล้านบาทเท่านั้น

ก็ทวงถามว่าสลากอยู่ไหนล่ะ ยี่สิบ ล้านเนี่ย
ทีนี้ครับก็มีการทยอยโอนเงินคืนมาบ้าง
คือนางปารมีทยอยโอนเงินคืนมาบ้าง
บอกหาสลากไม่ได้แล้วเอาเงินคืนเงินละกัน

ล้านบาทคืนมาแค่ประมาณแปดล้านกว่าบาท
คุณสมลักษณ์บอกว่ายังขาดอีก สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
เวลาเนิ่นนานไปหลายงวดหลายเดือนแล้ว
ทวงหาทวงถามจากนางปรมีไม่ได้คืน

ทีนี้ครับระหว่างที่คุณสมรักเองกำลังเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้
ให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟังปรากฏว่านางปารมีโทรเข้ามาพอดี

มาขอให้นายสมรักคุณสมรักอย่าเพิ่งแจ้งความ
บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินเพิ่มให้อีก ห้าหมื่น บาทก่อน

บอกโอ้ไม่เอาแล้วถ้าเกิดเอามาก็ต้องคืนทั้งหมดเลย
ใช่จะเอามาห้าหมื่นบาทเป็นเบี้ยหัวแตกได้ยังไงเนี่ย
ติดอยู่ตั้ง สิบเอ็ด ล้านบาทขอคืนมาให้หมดเลยนะครับ
ล่าสุดนะฮะวันนี้คุณสมรักก็เดินทางเข้าแจ้งความ
ให้เอาผิดกับขบวนการดังกล่าว
ซึ่งมีนางปารมีเป็นหัวหน้าแก๊งหัวหน้าขบวนการ
โดยคุณสมรักเปิดใจกับไทยรัฐทีวีอีกครั้งนะครับ
บอกว่า เงินส่วนตัวนะคือโดนไปประมาณสองล้าน
ส่วนเงินอื่นอีกประมาณเกือบสิบล้านเนี่ย
มันเป็นเงินของเพื่อนที่มาร่วมลงขัน
ใช่ มาลงขันกันหลายบาท
โดนรวมไปก็หลายล้านบาทโอ้ยไม่ได้โม้นะตอนนี้จะตายอยู่แล้ว
ใช่แล้วบางทีคุณสุรัตนก็สงสารคนอื่นไง
ก็เอาเงินส่วนตัวใช้คืนเขาก่อนไปด้วยไง
ฟังคุณสมรักหน่อยนะฮะ
คุณสมรักบอกแบบนี้ฝากเตือนประชาชนด้วยนะฮะ
หลงเชื่อเพราะบางคนก็ขี้โม้นะฮะ
โม้มาหลอกลวงแบบนี้พวกแอบอ้างแบบนี้นะครับ
ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกโกงเงินหลายล้านหลายสิบล้าน

มิจฉาชีพที่อาจจะหลอกลวงท่านว่าสามารถจัดหาโคต้า

บางครั้งคนพวกนี้ไม่ใช่คนจริง
ไม่ใช่ตัวแทนที่ได้รับจัดสรรมาจริง